เขาลงรูปคู่แล้วก็มีรูปแบบโมเมนต์แบบเอามือไปลูบที่ท้องบ้างล่ะ

หลายคนก็บอกว่าหรือว่าคู่นี้เขาจะมีข่าวดีมีเบบีหรือเปล่า
แล้วก็แคปชั่นมันชวนสงสัยด้วยคุณผู้ชม

เคลียร์ให้ชัดถึงใจเมื่อวานนี้นะคะ

โผล่กันที่งานบวงสวงเทวาลัยพระพิคเนต

สรุปเลยนะคะก็คือน้องธัญญา

คืออย่างนี้น้องก็บอกว่าน้องผู้หญิงเราเนาะมันก็จะมีช่วงหนึ่งอะ

ขึ้นมาไม่เท่าไหร่เองเจ็ดกิโล

เหตุเพราะว่าไอ้ช่วงโควิดนี่แหละอยู่กับบ้านไง
ก็เลยฟาดทุกอย่างเรียบที่อยู่ตรงหน้า
กดสั่งอาหารมากินเพลินกิน
น้ำหนักขึ้นไม่รู้ตัวคุณผู้ชม
ตั้งใจร้องคู่กันเพื่อเป็นของขวัญในโอกาสที่เขาศึกษาดูใจกันมาสามปี
อ๊อฟก็เห็นธัญญาอวบขึ้นก็เลยขอลงรูปแกล้งแฟนตัวเองหน่อย
แกล้งคุณผู้ชมเนี่ยท่านี้คิดว่าแบบเออคุณพ่อมือใหม่อะไรอย่างนี้นะ
แต่ไปมากลายเป็นว่าคนเข้าใจผิด
ซึ่งทั้งธัญญากับพี่อ๊อฟก็ไม่ติดค่ะ
หากว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าปุ๊บปั๊บรับโชคท้องขึ้นมานะฮะ

เดี๋ยวไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่กันหน่อยจ้า
หนูก็ช่วงนั้นเป็นโควิดเมื่อเดือนก่อน
แล้วก็เหมือนเราสนุกกับการกินมากค่ะ
ก็คือนอนสั่งของมากินกินกินแล้วก็นอน

เป็นคนที่ลง ท้องอะ ค่ะลงเอวอะเอวไม่มานะตกใจแรงจัง
แต่ว่าป่องออกท้องมันก็เลยดูเหมือนคนเนาะ
ตอนแรกหนูคิดว่าใช่แน่
หนูแอบดีใจมากเลยว่าต้องใช่แน่เลย

ก็เลยเออหนูอ้วนเออหนูอ้วน
เหมือนคนท้องว่ะก็เลยไปขอถ่ายรูปแบบอย่างเงี้ย

ทีนี้เพื่อนดารามาโพสต์แสดงความยินดีด้วย

ผมรู้สึกเกรงใจทันทีเลย
หนูอยากหาเงินได้แบบเยอะอีกก่อน
เพราะว่าก็อยากมีลูกเมื่อพร้อม
ดิฉันชอบคำตอบสรุปสั้นง่ายเลยนะ

ครัวทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาอยากได้นะอยากได้หลาน เขาสนับสนุนอยู่เนาะเออนะคะ
แต่ลงรูปนี้ก็แบบว่าเขาล้อกันที่จริงไม่ได้ท้อง